เพราะว่ากระบะเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองชมประธาน

ทีนี้กู้ภัยต้องรีบช่วยเหลือ
เพราะรถมันค่อยจมน้ำลงไปแล้ว
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ต้องกู้ภัย
ต้องช่วยชีวิตของคนที่ติดอยู่ภายในรถนะฮะ
รถ
คน คนเดียวคนเดียว เฮ้ยเอาเอาเชือกไอ้เทิงผูกเชือกกับรถไว้เฮ้ยมึงเอาเชือกผูกรถ

เพราะรถมันก็ไหลไปเรื่อยนะคุณนะ
แล้วก็พร้อมจะจมลงในน้ำได้ทุกเมื่อนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งช่วยชีวิตคนที่ติดอยู่ภายในรถนะฮะ
โดยกู้ภัยมูลิธิขุนรัตนาวุฒินะครับ
เข้าช่วยเหลือโชเฟอร์รถกระบะตกคลองชมประธาน
หวายเหนียวที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
กู้ภัยรายหนึ่งคุณต้องถอดออกหมดเลยนะ
เหลือแต่บ็อกเซอร์สีชมพูแบบนี้นะครับ
เพื่อที่จะไปเตรียมพร้อมในการที่จะดึงคนขึ้นมาจากรถ
ลงไปตรงขอบตลิ่งแบบนี้ดึงตัวผู้ประสบเหตุขึ้นมา
ส่วนรถคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะมันไหลไปแล้ว
ค่อยไหลไปไหลไปแบบนี้นะครับ
กู้ภัยอีกชุดหนึ่งกระโจนลงไปในน้ำ
เพื่อหาอุปกรณ์มายึดรถดึงกลับเข้าฝั่งนู่น

ไปยืนหน้ากระโปรงยืนบนตัวรถที่มันไหลกันอยู่แบบนี้นะครับ
กระแสน้ำก็พัดเอาตัวรถไหลลอยออกจากจุดเกิดเหตุไปเรื่อยนะครับ
ในที่สุดกู้ภัยได้ใช้สลิงยึดกับตัวรถคันเกิดเหตุ
ดึงแล้วก็ลากขึ้นฝั่งจนสำเร็จ
ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของประชาชนและชาวบ้านที่มาดูแถวนี้
นะครับกู้ภัยใช้เวลาคนคุณ
กู้คนขึ้นมาไม่ยาก

แต่กู้รถขึ้นมายาก

เจ้าของรถบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปทำธุระฮะ
และมีรถจักรยานยนต์ขี่นำหน้าจังหวะนั้น
สุนัขวิ่งไล่งับขาคนขี่รถจักรยานยนต์คุณ
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เขาขี่แล้วก็เสียจังหวะฮะ
ส่วนตัวคนขับรถกระบะเองบอกว่าผมก็ต้องหักหลบด้วย
เพราะกลัวอะไรกลัวชนท้ายรถจักรยานยนต์

ผมก็เลยหักหลบจนเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองแบบนี้นะครับ